เรื่องนี้อีกเรื่องที่ต้องตามคุณผู้ชมคะปล้นร้านทองที่จังหวัดตาก
จับได้สองหนีไปอีกสองถูกไหมคะ
คนที่ถูกจับได้คนนึงเนี่ยถูกยิงอาการสาหัสที่โดนเจ้าของร้านคุณพิสิทธิ์ยิงเข้าที่ท้อง

อีกคนที่ตำรวจจับได้ทันควันเป็นชาวมงค์
อีกสองคนที่หนีไปได้เป็นชาวเมียนมานะคะ
ซึ่งวงจรปิดเนี่ยจับภาพนาทีสองคนร้ายคือนายต้ายีกับนายกิ้งกู้นะคะหลบหนีร่วมกัน
นี่ค่ะคุณผู้ชมดูนี่คือมอเตอร์ไซค์สองคู่แรกที่หนีออกมาทันอะ
ใช่ค่ะต้ายีเป็นคนขี่กิ้งกู้เป็นคนซ้อน

คุณวิมนต์วันทีมข่าวเราได้ภาพวงจรปิดมาอีกจุดหนึ่งด้วยนะคะ
เป็นจุดที่สองคือคนร้ายทั้งสองคนขี่ไปบนถนนพะหนโยธิน
ขาออกตัวเมืองตากข้ามสะพานกิติขจร
หมู่บ้านบ้านท่านานในตะบลหนองบัวใต้
หลังจากนั้นก็รัดล็อกไปบนถนนเรียบแม่น้ำปิงนะคะ
แล้วก็เข้าสู่อำเภอวังเจ้า
ใช้เส้นทางข้ามเทือกเขาถนนทงชัย

พื้นที่รอยต่ออำเภอแม่สอดอำเภอพบพระ
แล้วก็ใช้ความชำนาญเส้นทางที่เชื่อว่า
คงจะเตรียมการซักซ้อมกันมาเป็นอย่างดี
หลบหนีผ่านช่องทางธรรมชาติข้ามฝั่งไปประเทศเพื่อนบ้านเรียบร้อยแล้ว

คนนี้ออกนอกประเทศไปแล้วนะคะ
เรื่องนี้พลตำรวจตรีปกประพบบดีพิทักษ์
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากบอกว่า
สอบปากคำในเตอร์ก็คือชาวมงค์อะ
ที่โดนจับได้ในวันนั้นเนี่ยก็เลยรู้ว่าอ๋อออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

การชำนาญมาเลยอะทำเป็นอาชีพอะ เออ ยิงประตูกระจกร้านหนึ่งนัดแล้วก็เปิดเป็นตัวเปิดไง ตายีเป็นตัวเปิดเดินเข้าไปถีบกระจกโครมจนแตกละเอียดแล้วก็บุกเข้าไปเลย แล้วเตอร์กับวิชัยก็ตามเข้ามาเตอร์เป็นคนลงมือเจียเหล็ก กิ้งกู้ถือปืนคุมเชิงอยู่หน้าร้านที่ส่งสัญญาณให้คน กะเก็บเสียงมาเลยอะ อืม

ทีมข่าวก็ถามนะเรื่องแรงจูงใจเรื่องการวางแผงแล้วก็ถามถึงเพื่อนอีกสองคนที่หลบหนีด้วย
แต่เตอร์ไม่พูดอะไรเลย
เตอร์ได้วางแผนร่วมกับเพื่อนสี่คนเนี่ยมานานหรือยังครับ มาดูลาดเรา ไปไปพี่พี่ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปครับขึ้นไปครับ ที่ผ่านมา สองถึงสามกรณีนี้มาด้วยไหมคะเตอร์ ทำแผนเสร็จก็มีการทำความสะอาดบริเวณร้านนะคะ
เก็บเศษกระจกล้างคราบเลือด

ร้างห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณห้าร้อยเมตร

แต่ก็ไม่มีอะไรต้องสงสัยค่ะ
ทีนี้ในโลกโซเชียลมีการถกเถียงกันเรื่องนี้

มันมีสองความเห็นค่ะสองฝั่ง
บอกว่าเจ้าของร้านคุณพิสิทธิ์อะ

กับอีกฝ่ายนึงบอกว่าโอ้โหลองเจอกับตัวไหมล่ะ
คุณไม่ยิงมันมันจะยิงคุณไหม
ตอนนี้กลายเป็นดราม่าเฉยเลยถกเถียงกันอยู่สองฝ่ายว่ายังไง

เอางี้เรื่องความคิดเห็นกับเรื่องอารมณ์
ขอไม่แตะเพราะทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นได้

เป็นภาพจังหวะที่คนร้ายยกปืน
เข้ามาในร้านทองแล้วยิงตอบโต้

ภาพชัดขนาดนี้เนี่ยถ้ามีภาพชัดขนาดนี้ว่า
คนร้ายบางคนใช้อาวุธยิงต่อสู้เจ้าของร้านทอง
ก็ถือว่าภัยอันตรายอันละเมิดต่อกฎหมายยังมีอยู่
เจ้าของร้านยิงป้องกันได้ไม่ผิดกฎหมาย
ไม่เป็นการป้องกันเกินกว่าเหตุครับ

ทนายเกิดผลเขียนไว้ชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ
ส่วนทางด้านของคุณพิสิทธิ์เจ้าของร้านทองนะคะก็บอกว่า

ผมทำเพื่อปกป้องชีวิตตัวเอง
ชีวิตภรรยาและทรัพย์สินของผม
นัดแรกที่เขาบอกยิงขึ้นฟ้าก่อนเป็นการยิงขู่

ต้ายีอะเล็งปืนเข้ามาหาเขาแล้วยิงอะ
เขาบอกเนี่ยมันคือมันคือแพนอันตรายถึงตัวแล้วอะ

ใช่เขาก็เลยยิงสวนไปในท่าประทับเอวมุมต่ำ
ตามที่เรียนมาเพราะเขาผ่านการอบรมการใช้ปืนมานะ
ครับจากทหารด้วยนะ นี่เขาเป็นนักแม่นปืนนะฮะ
เขาเป็นทักแม่นปืนค่ะยิงปืนแข่งได้ถ้วยอะค่ะ
เขาบอกว่าแต่ถ้าตำรวจจะแจ้งข้อหาเขาเขาก็พร้อม

แล้วก็ระมัดระวังเต็มที่อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับ

แล้วก็อยากให้ร้านทองทุกร้านนะครับ
จะ ปกป้องตัวเองให้เต็มที่ครับผม
ได้คุยกับคุณเจี๊ยบนะคะภรรยาของคุณพิสิทธิ์ด้วย

นี่คือภรรยาคือสองสามีภรรยาคู่นี้ชอบปืนทั้งคู่

เขาก็บอกว่าเห็นตั้งแต่ที่คนร้ายชักปืนออกมาแล้วตอนนั้นน่ะกลัวมาก
คิดอย่างเดียวเลยว่าต้องหนีเพื่อไม่ให้โดนยิง

ค่ะ กลัวไหมคะว่าเขาจะเข้าไปถึงข้างในได้ คิด
ค่ะ คิดก็กลัวจะโดนยิง
เขามาถึงเราเราเห็นตั้งแต่นอกร้านแล้วค่ะ
เราเห็นเขาจอดรถเราก็มองแล้วค่ะ

ทีนี้ทางคดีนะคะผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากก็บอกว่า
ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนถึงแรงจูงใจของเจ้าของร้านทองด้วยเหมือนกัน
ว่ามีเจตนาที่จะยิงคนร้ายจนได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า
หรือเป็นการยิงเพื่อป้องกันทรัพย์สินและชีวิต

ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยก็ตรงกับความคิดของร้านทองหลายร้านเลยนะคะ

เจ้าของร้านทองนะโพสต์ภาพถือปืนในร้านทองเลยนี่
เขียนบอกว่าร้านเปิดนะครับวันนี้

บอกว่าเอออย่าเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้านะโจร

บางคนก็บอกเห็นแบบนี้โจรที่ไหนจะกล้าเข้า
อีกหนึ่งจุดที่ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็นกันเยอะค่ะก็คือ
ปืนของเจ้าของร้านอะครับ

ที่เป็นหนังเรื่องดังที่มีสองภาคสามภาคอะ

เขาชอบเล่นปืนคือชอบการยิงปืน
แต่เขาก็เหมือนกับไปเรียนเป็นกิจจัดลักษณะ

แล้วก็มีการประกวดแข่งขันยิงปืนกันด้วย

ก็อีกสองคนก็คาดว่าหนีข้ามแดนไปแล้ว